ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวที่คนที่เขาได้อ่านโพสต์แล้ว
เขาบอกเขาตกใจมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันต้องขายตาขายไต ผ่อนรถเลยเหรอ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์นะคะเขาบอกว่ารถของเขาได้รับความเสียหาย
หลังจากที่ถูกรถของกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดมาชน
ซึ่งมันเกิดจากการที่ตำรวจไปไล่ล่า
และทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ทำมาหากิน
หลานได้รับบาดเจ็บต้องไปโรงพยาบาลเสียเงินค่าอยู่ค่ายาแล้ว
รถเสียหายไปทำงานไม่ได้
อย่างแรกเลยเขาบอกเขาขายของที่เขาใช้ประกอบอาชีพอยู่ตอนนี้
เพื่อที่จะเอาไปจ่ายค่างวดเพราะตอนนี้ผ่อนกุญแจอยู่

และถ้าเงินที่ขายบรรดาของที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่พอแล้ว
เขาบอกมีอีกสองอย่างขายแล้วมีคนซื้อไหม

ขายตากับขายไตค่ะก็คือขายอวัยวะตัวเอง
คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพึ่งใครไม่ได้แล้ว

ตอนนี้พึ่งกระบวนการยุติธรรมก็ยังพึ่งไม่ได้นะครับ

ตอนนี้ก็พึ่งตัวเอง
อัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ก็เลยขายตาขายไตประกาศแบบนี้

นี่คือจะควักตาควักไตตัวเองขายเนี่ยนะคะ

ซึ่งเธอบอกว่าได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุรถทางรถยนต์นะคะ
จากเหตุการณ์ตำรวจไล่ล่าจับผู้ต้องหาค้ายาบ้าที่ระยอง
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ส่งผลให้รถของเธอพังเสียหายเลยจากเหตุการณ์ครั้งนี้
หลานก็ได้รับบาดเจ็บเสียเงินค่ารักษาพยาบาลก็ต้องหยุดทำงานกันไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเตาย่างถังแก๊สโต๊ะพับสูตรหมักปลาหมึก
ขายทั้งหมดเพื่อที่จะหาเงินไปส่งงวดรถที่ถูกชน
ตอนนี้มันได้รับความเสียหายเอาออกมาใช้ไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องยังผ่อนอยู่
ใช่เพราะว่ามันยังต้องผ่อนอยู่แต่เป็นการผ่อนกุญแจนะผ่อนกุญแจมันขี่ไม่ได้นะคะ
เนื้อหาที่โพสต์เขาบอกว่าต้องการเงินส่งรถที่ถูกชนเข้าสู่งวดที่สี่แล้ว
ตัดสินใจซ่อมแทนการขายซากตอนแรกเขาบอกเขาจะขายซากเพราะมันดูแล้วไม่น่าจะขับได้
แต่ไม่เอาดีกว่าซ่อมซ่อมแล้วเอาจะได้มาใช้ต่อนี่นะคะ
แต่ว่าทีนี้มันมีเวลาส่งงวดที่สี่ก่อนเที่ยงวันนี้ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเลย
ตัดสินใจค่ะประกาศขายอุปกรณ์ต่างๆในการ ประกอบอาชีพของตัวเองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ขายปลาหมึกอยู่เนี่ยนะคะเตาย่างขนาดใหญ่ใช้แก๊สอันนี้ขายสามหมื่น
แล้วก็มีอีกหลายรายการนะคะ มีเตาย่างหมูโต๊ะพับ เตาย่างไฟฟ้า ขายสูตร
หมึกก็ขายนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเขาบอกด้วยว่าถ้าขายไปเนี่ยเอาไปสร้างอาชีพได้เลย
เพราะรสชาติของเขามันลงตัวเขาคิดมาแล้ว
นอกจากนี้ขายหนังสือสัญญายินยอมขายสูตรขาดไปเลยไม่ขายแข่งและไม่ขายใครอีก
แต่ขายเท่านี้มันไม่พอ เขาบอกว่าเขาอยากจะนำเสนอขายอีกสอง อย่าง ค่ะ อืม
เพราะว่ามันน่าจะพอถ้าเขาขายได้นะเขาบอกใครต้องการดวงตายินดีขายดวงตาหนึ่งข้าง
ใครต้องการขายไตยินดีขายไตหนึ่งข้างขายจริงค่ะถ้าต้องการซื้อ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปไล่ล่า
แล้วก็มาชนรถของผู้ที่ได้รับความเสียหายและต้องผ่อนกุญแจอยู่เนี่ยนะคะ
หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วค่ะ
สอบถามเจ้าของโพสต์ได้รับเงินเยียวยาจากอุบัติเหตุครั้งนี้หรือยัง
เขาก็มาสอบถามกันนะคะขณะที่บางส่วนขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
เพราะถือว่าตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดขึ้น
อันนี้คือชาวเน็ตเขาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ด้วยการขายเสื้อแล้วก็เอาเงินไปมอบให้กับผู้เสียหาย
ตอนนี้ได้ค่างวดหนึ่งงวดแล้วนะก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทที่จะจ่าย สามสิบ ตุลาคม
แสดงว่า สามสิบ ตุลาคมได้รับการจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามันยังมีอีกหลายงวดหลังจากนี้ช่วงต้นเดือนที่เขาจะต้องจ่าย
เขาก็เลยจะต้องโพสต์เฟซบุ๊กขายสิ่งที่
แล้วก็ขายตาแล้วก็ขายไตเนี่ยนะ คุณผู้ชมต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะตำรวจไปอยู่ไหน คำถามนะมาช่วยดูเขาด้วย อืมค่ะ อืมอืม ใช่เขาได้รับความเสียหายประกอบอาชีพก็ประกอบไม่ได้และช่วงนี้ ต้องใช้เงินเยอะด้วย ค่ะ เดี๋ยวพัก